ท่านผู้ชมครับเส้นทางที่เป็นทางผ่านของขบวนรถไฟเนี่ย
ยังไงก็ต้องระมัดระวังและอย่าประมาทนะฮะค่ะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับ
หนุ่มอายุยี่สิบปีคนหนึ่งใกล้จะแต่งงานแล้วนะ
วันนี้ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนลวดสลิงกั้นทางรถไฟนะฮะแล้วก็เสียชีวิตคาที่นะครับ
คือสภาพศพเนี่ยคอหวิดขาดอะอืมเนี่ยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
บริเวณทางพาดรถไฟบนถนนแยกบ้านดงบ้านดงไร่อำเภอบ้านผือ
ตำบลบ้านขาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ รถจักรยานยนต์ของชายที่ขี่มา
พุ่งชนที่กั้นทางรถไฟลวดสลิงนะครับผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสารวุฒิกองสุวรรณ
อายุยี่สิบปีเป็นช่างทำสีรถยนต์เป็นชาวบ้านในพื้นที่นะ
สภาพศพเนี่ยถูกลวดสลิงกั้นทางรถไฟเกี่ยวที่คอจนคอหวิดขาด
จักรยานยนต์ก็มุดแผงกั้นไปตกอยู่ที่คลองข้างถนน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับได้ไปคุยกับนายนิพนธ์รัตนบุตร
เป็นพนักงานประจำเครื่องกั้นถนน กำลังเตรียมเปิดสัญญาณเสียง
แล้วก็สัญญาณไฟที่เป็นไฟหมุนเครื่องปิดกั้นแผงทางกั้นทางรถไฟ
เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับเป็นแบบนี้นะครับท่านคงเคยเห็นอยู่แล้วนะครับ
ก็จะเห็นว่าเป็นลวดสลิงที่มีสัญลักษณ์ขาวแดงนะนายนิพนธ์ก็เดินไปโบกทงสีแดงให้รถทุกชนิดจอด
เพื่อให้ขบวนรถไฟผ่านนะครับเวลาที่รถไฟจะมาเขาต้องทำหน้าที่แบบนี้ทุกวัน
แต่วันนี้ที่ไปดูเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุ ที่มีผู้เสียชีวิตเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าเวลารถยนต์หลายคันที่วิ่งผ่านเนี่ยพอเห็นว่าเขากำลังจะกั้นเนี่ยนะ
กับเร่งเครื่องนะฮะ เร่งเครื่องเพื่อที่จะไม่ให้ติดรถไฟ อืม ค่ะ
คือมันอันตรายมากอะครับทั้งทั้งที่ถ้าจอดเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าแค่หนึ่งนาทีอะค่ะ
เดี๋ยวรถไฟก็ไปแล้วแล้วเขาก็เอาเครื่องกั้นขึ้นให้แบบเนี้ย แป๊บเดียว
แต่หลายคันพอเห็นกำลังจะลงกำลังจะลงนะเร่งเครื่องเพื่อจะให้แซงผ่านไปให้ทัน
นายนิพนธ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวานนี้ตัวเองกำลังหมุนแผงกั้นลงนะครับ
เอามากั้นรถตามปกติเพราะว่ารถไฟกำลังจะมา
เดินออกไปยืนโบกทงแดงให้รถหยุดกลางถนนด้วยนะเพราะว่ากำลังจะมีรถไฟ
เป็นขบวนรถที่หนึ่งสามสามกรุงเทพหนองคายกำลังจะผ่าน
ตอนนั้นสังเกตเห็นจักรยานยนต์ของผู้ตายก็คือนายสารวุฒิกองสุวรรณอายุยี่สิบปี
นะกำลังขี่มาด้วยความเร็วอืม
ขี่มาทางแยกบ้านดงไร่ตำบลบ้านขาวมุ่งหน้าจะไปทางอำเภอบ้านผือ
ค่ะ แล้วก็ขี่แซงรถที่จอดอยู่หลายคัน ก็คือแซงออกมาด้วย
เขาคันอื่นเนี่ยเขาจอดรอแล้วนะครับแล้วไปชนเข้ากับแผงกั้นที่ทำด้วยลวด
สลิงอย่างจังอืมผู้ตายก็ตกลงจากจักรยานยนต์อ่า
ตกจากจักรยานยนต์นะครับแล้วก็เสียชีวิตขาที่ส่วนคมลวดสลิงเนี่ย
เกี่ยวที่คอหวิดขาดนะฮะจักรยานยนต์ก็ตกไปคลองข้างถนน
ห่างจากทางรถไฟสักสี่สิบเมตรขณะเกิดเหตุ นายนิพนธ์บอกว่า
ตัวเองยังต้องกระโดดหลบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่พุ่งผ่านแผงกั้นข้ามมา
เกือบจะชนเจ้าหน้าที่นะ ซึ่งเขาบอกว่าอยากให้ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน
ระมัดระวังและชะลอรถหยุดรถระหว่างผ่านจุดทางร่วมทางแยก
โดยเฉพาะทางพาดรถไฟเพราะมันอันตรายมาก
อย่างจุดนี้มีสัญญาณเตือนครบถ้วนมีสัญญาณเสียงมีสัญญาณไฟกระพริบ
มีคนไปโบกทงนะมีเครื่องกั้นเอาขึ้นเอาลง
ให้ชะลอความเร็วก็บอกเอาไว้นะครับมีบอกเป็นระยะเลย
มีพนักงานผลัดเปลี่ยนเข้าเวรกะละสองคนนะคนหนึ่งกะหนึ่งก็สิบสองชั่วโมง

ตอนนั้นก็มีมอเตอร์ไซค์วิ่งมา
คันหนึ่งผมผมเห็นแล้วฮะเห็นแล้วมาอย่างแรง
ผมก็ได้ออกออกไปโบกออกไปโบกทง แดงเพื่อให้เขาหยุดนะครับ

ผมกลัวรถมอไซค์วิ่งมาใส่ผม

เพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับ

ขี่แบบดูซ้ายดูขวาก่อนก็ได้
ทีนี้ครอบครัวของนายสารวุฒิผู้ตายนะคะก็ได้รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่พักสงฆ์ป่าช้าบ้านโคกลานในตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือแล้ว
พ่อแม่แล้วก็ญาติญาติยังอยู่ในอาการโศกเศร้าเลยค่ะ
ทำใจไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงนางไครคุริหาวัยสามสิบเจ็ดปีว่าที่แม่ยายแล้วก็ลูกสาววัยสิบสี่ปีที่เป็นคู่มั่นของผู้ตายค่ะ
มีกำหนดแต่งงานกันตามประเพณีในช่วงปีหน้าก็เสียอกเสียใจกันอย่างหนัก
เพราะว่ามันเป็นการสูญเสียแบบกระทันหันนะคะ
ญาติญาติเนี่ยต้องคอยปลอบใจตลอดเวลาเลย
ว่าที่แม่ยายเนี่ยบอกนะคะว่ารักผู้ตาย รักนายสารวุฒิเหมือนลูกแท้เลย
ถึงแม้จะยังไม่ได้แต่งงานกับลูกสาวอย่างถูกต้องก็ตาม
นายสารวุฒิเนี่ยมาอยู่บ้านแม่ได้สามเดือนแล้ว
เป็นคนไม่ค่อยพูดค่ะแต่ขยันทำมาหากินช่วยเหลืองานในบ้านทุกอย่าง
บอกว่าจะรีบหาเงินมาแต่งงานกับลูกสาวหลังเรียนจบชั้นมสาม
แล้วนายสารวุฒิก็จะไปคัดเลือกทหารในปีหน้าด้วย
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเขาก็ยินดีที่จะทำพิธีแต่งงานให้อย่างถูกต้องตามประเพณี
ก่อนเกิดเหตุนะคะก็เห็นนายสารวุฒินั่งเหมือนลอยอยู่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นก็อาบน้ำกินข้าวออกไปทำงานเพื่อขอลาหยุดไปรักษาผ่าตัดซีสที่ตาด้านซ้าย
แต่กลายเป็นว่ามารู้ข่าวว่าว่าที่ลูกเขยเสียชีวิตนะคะ
ทั้งตัวเธอแล้วก็ลูกสาวเสียใจมากก็ทำได้แค่เป็นกำลังใจแล้วก็ปลอบใจให้กับลูกสาวที่ต้องเสียคนรักไปอย่างไม่มีวันกลับ
ครับ ก็ทางด้านน้าของผู้ตายนะฮะบอกว่าเมื่อวานไปรับศพหลานชายที่ห้องดับจิตของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
สภาพศพหลานชายคือคอหวิดขาดนะฮะจากเส้นลวดเสียชีวิตอย่างน่าอาณาจ
นอกจากนี้ยังได้ข้อมูลจากทาง ที่เก็บศพนะครับบอกว่า จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมีคนเสียชีวิตแล้วถึงยี่สิบสี่ศพหลังมีการทำแผงกั้นแบบลวดสลิงแต่ไม่รู้ว่าใช้มากี่ปีแล้วทุกศพสภาพคอขาดและหวิดขาดแทบทุกรายจึงอยากให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทำแผงกั้นแบบใหม่เช่นเป็นแผงกั้นเหล็กที่เป็นล้อเลื่อนหรือแผงกั้นแบบอัตโนมัติเพื่อความปลอด
ทางครอบครัวเขาจะจัดงานศพ แบบเรียบง่ายตามวิถีของชาวอีสานนะครับกำหนดชาปนกิจศพ ช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้นะ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ